คุณผู้ชมคะมีเหตุฆ่ากันตายช่วงสายสายที่ผ่านมานี่เองที่ขอนแก่นนะคะ
แล้วก็คนที่ก่อเหตุกับผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นคู่เขยกัน
ค่ะ ผู้ก่อเหตุเป็นเขยผู้พี่ผู้เสียชีวิตเป็นเขยผู้น้อง
เขาอ้างว่ามีปัญหาทะเลาะกันมาเป็นสิบปีแต่สุดท้ายถึงขั้นเอาปืนลูกซองมายิงเลยนะคะ
ทุ่งนาค่ะในพื้นที่หมู่สี่ตำบลกระนวลอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นนะคะ
นี่คือผู้เสียชีวิตค่ะนายโพชัยหรือในเวอร์อายุหกสิบหกปีนะคะ
ถูกยิงเข้าที่ลำตัวที่ชายโครงด้านขวาเลือดไหลนองเต็มพื้นเลยค่ะ
สภาพศพใส่กางเกงวอร์มขายาวสีดำใส่เสื้อยืดแขนสั้นสีฟ้านะคะ
นี่คือผู้เสียชีวิตนะคะ มีปลอกกระสุนปืนลูกซองเบอร์สิบสองตกอยู่หนึ่งปลอก
คนที่ก่อเหตุ เป็นพี่เขยนะคะชื่อว่านายประดิษฐ์สมภารอายุเจ็ดสิบเอ็ดแล้วค่ะ
หลังก่อเหตุถือปืนเดินกลับไปที่กระท่อมนาของตัวเองห่างจากจุดเกิดเหตุนิดเดียว
ตำรวจสพซำสูงนำตัวไปสอบปากคำที่โรงพักนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกประสาทแน่นอุดรผู้กำกับสพซำสูงบอกว่า
จากการสอบสวนญาติพี่น้องของทั้งคู่ทั้งผู้เสียชีวิตแล้วก็ผู้ก่อเหตุนะคะ
เขาก็บอกว่าก็เนี่ยเป็นคู่เขยกันเป็นญาติกันแท้
มีถี่ดินมีถี่นาติดกันเลยแล้วมันก็เลยมีปัญหา
มีปัญหาเรื่องเขตแดนที่ดินนี่แหละเป็นปัญหามาสิบกว่าปีแล้วนะคะ
เคยต่อยกันก็บ่อยค่ะญาติพี่น้องบอกว่าก็เห็นทะเลาะกัน
แต่ไม่คิดว่ามันจะรุนแรงถึงขั้นยิงกันตายแบบนี้ คือพี่เขยที่เป็นคนก่อเหตุ
กับตัวผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะต่างคนก็ต่างทำนา
ต่างคนก็ต่างทำมาหากินก่อนเกิดเหตุคือฝ่ายผู้เสียชีวิต
เขาไปที่นาของตัวเองก็ไปขุดแต่งที่ดินเตรียมทำนาทำสวนน่ะนะคะ
ญาติญาติบอกว่าได้ยินเสียงปืนดังสองนัดญาติญาติก็หันไปมอง
เห็นตัวพี่เขยถือปืนยืนมองดูศพอะค่ะ
ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะยืนมองเพราะว่าดูว่าตายแล้วหรือยังหรือยังไง
หลังจากนั้นก็ถือปืนเดินกลับไปเลยนะคะ นายประดิษฐ์ค่ะ
บอกว่าก็ทะเลาะกับผู้ตายหลายรอบแล้ว
ประดิษฐ์ก็คือผู้ก่อเหตุนะคะเขาบอกว่าผู้ตายด่าเขาบ่อย
บุพการีเขาบ่อยต่อยกันก็บ่อย
เช้าวันนี้ก่อนเกิดเหตุก็เหมือนเดิมเดินอยู่ในที่นา
ผู้ตายตะโกนด่าเขาอีกแล้วด่าบุพการีเขาอีกแล้ว
เลยตัดสินใจเดินกลับไปเอาปืนที่บ้านบวกดื่มเหล้าด้วยค่ะ
นายประดิษฐ์ผู้ก่อเหตุอายุเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะคะ
เดินไปเอาปืนแถมดื่มเหล้าอีกแล้วก็บอกว่าก็เอาปืนไปยิงเลย
อืม ยิงแล้วยืนดูว่าตายหรือยังคือเอาให้แน่ใจว่าตาย
ค่ะพอมั่นใจว่าตายแล้วแน่แน่ยิงปืนขึ้นฟ้าอีกหนึ่งนัดด้วยอะ
แล้วก็เดินกลับไปนะคะแล้วก็ไปบอกผู้ใหญ่บ้านเพื่อติดต่อขอมอบตัวนะคะ
นางพิมพาโพศีภรรยาของผู้ตายบอกว่าตัวสามีกับคู่กรณีก็เป็นคู่เขยกัน
มีนาติดกันจริงก็เป็นญาติกันแท้
หลายปีทะเลาะกันจริงเรื่องถี่ดินเรื่องของการทำนาอะไรแบบนี้ค่ะ
คือตัวคนยิงเนี่ยเคยปล่อยสุนัขเข้ามาในที่นาจนทำให้พืชผักเสียหาย
แล้วมันก็มีเรื่องเล็กน้อยอะไรแบบนี้ทะเลาะกันมาเป็นสิบปี
กันทุกปี เออ ยามเฮ็ดน้ำเมียนทุกปีบ่ถือกันจักเที่ยยามมือแรงเขาเขาปล่อยซุมือยามมือแรงมันมันแลนวิ่ง อืม เออยามมือแรงปล่อยหมาดิ อืมเขาปล่อยยามมื้อเช้าเขาปลูก ด่ากันทุกปี ตอนเย็น ยามแลงสิปล่อยหมา

เธอบอกว่าโอ้โหหมานี่ผูกไว้ตลอดเลยนะ
ไม่เคยปล่อยเข้าไปสร้างความเสียหายให้พืชผักผู้ตาย
ที่ถูกกล่าวอ้างเลยแต่ผู้ตายชอบด่าเรื่องหมาตลอดเลย
แล้วด่าแรงด้วยด่าบอกว่าเลี้ยงหมาแบบไหน
เจ้าของมันก็นิสัยแบบนั้นแหละนิสัยเนี่ยค่ะตามนี้เลยนะคะ
แล้วก็ด่าถึงพ่อด่าพ่อล่อแม่ด้วยเธอบอกว่าถ้าเมื่อเช้าเธออยู่ด้วย
มั่นใจว่าเรื่องมันจะไม่เกิดขึ้นถึงขนาดนี้ในฐานะภรรยารู้ดีจริงว่าคู่นี้ทะเลาะกันมานาน
ไม่มีใครยอมใครทำใจไว้เหมือนกันนะว่าสักวันหนึ่งอาจจะรุนแรงถึงขั้นนี้
ก็ถือซะว่าแล้วแต่เวรกรรมของใครของมันทุกฝ่ายก็ทุกข์ใจกันหมด
ยืนยันว่าสามีไม่เคยเอาปืนออกมาขู่หรือออกมายิงนะคะแล้วผู้ตายก็ยังเคยพูดให้ร้ายตัวเธอกับสามีให้คนรอบข้างเกลียดด้วย
สามีก็บอกแล้วด้วยว่าเดี๋ยววันนี้จะไปมอบตัว